ดาบตำรวจปืนดุรับฆ่านุ่มหมูกระทะ
ท่อดังอ้างป้องกันตัวนะครับ
ก็เหตุการณ์ที่ดาบตำรวจนายนี้เนี่ย
ไปยิงพนักงานร้านหมูกระทะ
แล้วก็สาเหตุมาจากเรื่องของรถจักรยานยนต์

ใช่ค่ะเพราะว่าตำรวจเคยไปบอกหลายรอบแล้ว

ซึ่งคนตายเนี่ยก็บอกแล้วว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

จนกระทั่งดาบตำรวจนายนี้
เอาอาวุธปืนออกมายิงพนักงานร้านหมูกระทะนายนี้นะครับ
ท้ายที่สุดแล้วดาบตำรวจปืนดุก็มอบตัวแล้วนะครับ
หลังจากที่หนีไปแล้วก็ไปหาเจ้านายเก่า
ซึ่งเจ้านายเก่าเป็นภูมิกับสพเมืองนครปฐม
เจ้านายเก่าพยายามเกลี้ยกล่อม
ให้ดาบตำรวจสิริมงคลมอบตัว
และท้ายที่สุดดาบตำรวจสิริมงคลทองสุก
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสนธรรมศาลา
ลูกจ้างร้านหมูกระทะเสียชีวิต

ได้ติดต่อทางนายเก่าแล้วก็ทางญาติก็เกลี้ยกล่อม
แล้วก็ผู้บังกับการสนธรรมศารา
ไม่ตอบคำถามใดกับผู้สื่อข่าวนะครับ
โดยได้ส่งมอบอาวุธปืนประจำตัวขนาด เก้า มม ที่ใช้ก่อเหตุ
ให้พนักงานสอบสวนเพื่อพิสูจน์หลักฐานทางคดีเพิ่มเติม
เบื้องต้นให้การรับสาภาพนะครับว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
ยิงจริงแต่ทำไปเพื่อป้องกันตัว
สำหรับคำให้การอื่นนั้นนะครับขอให้ทนายเป็นผู้ดำเนินการ
ในการต่อสู้คดีและขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นครับ
อกจากนี้ดาบตำรวจสิริมงคลยังปฏิเสธในการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่สามารถกระทำได้นะครับ
ส่วนในช่วงเช้าวันนี้เองตำรวจจะควบคุมตัวผู้ต้องหา
ไปฝากขังที่ศาลตลิ่งชันต่อไปนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้ทางด้านของการสอบปากคำดับตำรวจสิริมงคลนะ
ก็รองผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดพันตำรวจเอกชุมพลชาญชนะโยธินเนี่ย
เป็นผู้สอบปากคำเองใช้เวลาสอบปากคำหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็นำตัวเข้าควบคุมในห้องขังของโรงพักนะครับ
แล้วก็วันนี้เองก็จะนำตัวไปฝากขัง
โดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ดาบตำรวจสิริมงคลก่อเหตุใช้อาวุธปืน
ยิงนายเกรียงศักดิ์สอนทองลูกจ้างร้านหมูกระทะ

หลังจากโตเถียงกันเรื่องของท่อไอเสียรถจักรยานยนต์
ของนายเกรียงศักดิ์ที่มีเสียงดังรบกวน
โดยผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์สามารถบันทึกคลิปวิดีโอ

คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือคนของหมูกระทะเนี่ยนะ
ซึ่งดาบตำรวจสิริมงคลได้ยิงนายเกรียงศักดิ์รวมหกนัด

ราวนมด้านซ้ายหนึ่งนัดท้ายทอยหนึ่งนัด
แล้วก็แขนขวาหนึ่งนัดจนเสียชีวิตคาที่นะครับ
แล้วก็วันนี้เอง สิบห้า พฤศจิกายน
มีข่าวมานะว่าชาวบ้านในชุมชนศรีมณฑลสามัคคี

จะเดินทางมาให้กำลังใจดาบตำรวจสิริมงคล

เนื่องจากเชื่อว่าฝั่งคู่กรณีหรือว่าฝั่งหมูกระทะเนี่ย

ทำให้เกิดบันดาลโทษะ

ว่าที่ขายส่งหมูกระทะตรงนี้

เขาชอบตั้งวงดื่มสุราตั้งวงเล่นไพ่
เสียงดังเปิดเพลง ใช่
ชาวบ้านก็ต้องพึ่งดาบตำรวจสิริมงคล
เป็นประจำในการให้เข้าไปห้ามปราม
และท้ายที่สุดมันเกิดเหตุสลดครั้งนี้ขึ้นนะครับ